งั้นเราก็ไปต่อนะที่จังหวัดนนทบุรี
ไปขอพรกับเทพสี่หูห้าตา
ที่ว่ากันว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลก โอ้
คุณผู้ชมเห็นแต่ไกลแล้วเห็นไหม

อย่ามาลบหลู่ดูหมินเทพสิวห้าตาดิฉัน
นี่เป็นรูปปั้นเทพสี่หูห้าตา
ความสูงยี่สิบสี่เมตรนะคะ
ไม่ก็เห็นแล้วก็นึกถึงอย่างนั้นจริงว่าเออนี่ได้เวลามาขอพรกันแล้วสิ
เวลามาสนุกสนานกันแล้วสิ ค่ะ
คือเพราะว่าปกติเราไม่เคยเห็นองค์เทพสี่หูห้าตา
ในลักษณะอิริยบทแบบนี้
ถูกต้องแล้วปกติเราจะเห็นองค์เล็กอยู่ตามหน้าสาราก็ว่ากันไป
แต่ที่นี่นะองค์ใหญ่นะคะยี่สิบสี่เมตร
อยู่บนพื้นที่กว่าหกไร่ของมูลนิธิสุบินนิมิตร
ในพื้นที่ตำบลหนองเปรางาย

ใช่ดูฟ้าใสถนนโล่งดีมากเลย

แต่ว่าเอาล่ะร้อนแค่ไหนเราก็สู้
อาจารย์สุบินณหน้าทองผู้ก่อตั้งมูลนิธิแห่งนี้แหละค่ะ
เล่าให้ฟังถึงความเชื่อของเทพสี่หูห้าตา
ว่ากันว่าเป็นเทพตามความเชื่อของชาวล้านนาที่มีมาแต่โบร่ำโบราณ
แมงสี่หูห้าตาอะไรนั่นที่เคยเล่ากันนะ
ว่าถวายด้วยถ่านแล้วก็จะถ่ายออกมาเป็นทองนะคะ
ซึ่งตอนนี้เริ่มโด่งดังมากขึ้นเรื่อย
มีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวจีนชาวสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนาม

บอกว่าชาวต่างชาติเขาฮิตมากนะองค์เทพสี่หูห้าตา
ใช่นะหลายคนอาจจะคุ้นชื่อองค์เทพสี่หูห้าตาว่าแมงสี่หูห้าตานะคะ
เป็นองค์เทพในตำนานของชาวล้านนามาหลายร้อยปี
สืบทอดเรื่องราวนี้ต่อมาจากครูบายะวงศาแห่งวัดพระบาทพระพุทธบาท
ห้วยต้มในตำบลนาซายอำเภอลีจังหวัดลำพูน
ว่าร่างที่แท้จริงขององค์เทพสี่หูห้าตาก็คือพระอินทร์ค่ะ
เป็นพระอินทร์แปลงกายลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึง

ที่เล่าขานกันมาแบบนั้นก็คือว่าท่านแปลงกายลงมาเป็นลักษณะคล้ายกับหมี
นี่อย่างที่เราบอกว่าคุ้นเคยเห็นนะ

เราไปเรียกว่าแมงสี่หูห้าตานั่นน่ะ
ถูกต้องก็ลักษณะตามนั้นเลยค่ะ
ขนสีดำนะมีสี่หูแล้วก็มีดวงตาห้าดวง

ส่วนเจตนาที่พระอินทร์แปลงกายลงมาเนี่ย
ก็คือมาช่วยชาวนาที่ได้รับความยากลำบาก

ด้วยการเข้าไปวิ่งเหยียบย่ำบนแปลงข้าวจนข้าวเนี่ยเสียหาย

แล้วชาวบ้านบางคนไม่พอใจค่ะ

แต่มีชาวนาคนหนึ่งเข้าไปช่วยเหลือ
ด้วยการนำแมงสี่หูห้าตาไปเลี้ยงดูเอาอาหารมาให้

พระอินทร์เนี่ยก็ไม่ยอมแปลงกายนะ
ไม่ยอมแปลงกายนะคะประกอบกับว่าช่วงกลางคืนอากาศมันหนาว
นี่จุดไฟไง

แล้วไอ้แมงพันนั้นมันกินเข้าไปไงกินถ่านใช่ไหม

คือพระอินทร์นี่แหละก็เลยแปลงกลายกลับมา
เพราะเห็นว่าชาวนาคนนี้มีความเมตตากรุณา

เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าสืบต่อกันมาแบบนี้นั่นเอง

โอ้โหเดี๋ยวนะ ดิฉันนึกว่าดูแบบ

ภาพยนตร์แอนิเมชั่นนะ
ซึ่งนี่แหละคุณผู้ชมทำให้พวกเราได้เข้าใจมากขึ้น

ใช่ไหมตกใจไง

เพราะฉะนั้นนะคะใครอยู่นนทบุรีหรืออยากจะไปขอพรกับแมงซีหูห้าตา
ตามความเชื่อของชาวล้านนาโบราณเนี่ย

ลองไปขอพรตามความเชื่อกันดูนะคะ
ครับโอ้โหแต่ดูแล้วยังไงซะรวมนะทั้งหมดเลยนะ
ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย

เมื่อกี้ดิฉันเหมือนนั่งดูการ์ตูนเลยอะ
ติดตามได้ผลงานดีๆแบบนี้มีให้ติดตามอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ